และในช่วงเช้าวันนี้นะครับศิลปินและก็นักแสดงในสังกัดบริษัท อาร์ เอส จำกัดมหาชน
ก็ได้ไปรวมตัวกันแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
เมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เหล่าศิลปินและนักแสดงในสังกัด อาร์ เอส จำกัดมหาชน
เช่นใบเตยสุธิวันฟิล์มรัฐภูมิลูลูลาล่าและอีกมากมาย
พร้อมใจกันแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดดำ
เพื่อมาร่วมแสดงความอาลัยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่บริเวณโถงชั้นหนึ่งของอาคารเชษฐโชธศักดิ์
โดยได้ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา เก้า นาที
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเศร้าโศก
หนึ่งในนักแสดงที่มาร่วมแสดงความอาลัยอย่างฟิล์มรัฐภูมิ
ได้บอกเล่าความรู้สึกในฐานะประสบกรณิกรชาวไทย

พระองค์เปรียบเสมือนกำลังใจของตัวเองในเวลาที่ท้อแท้
ไม่ว่าจะเรื่องชีวิตส่วนตัวหรือเรื่องการทำงาน
พร้อมทั้งยังได้น้อมนำเรื่องความเพียรของพระองค์
มาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต
ภูมิใจทุกครั้งเลยที่เวลาเราจะทำอะไร

พลังที่ที่มีค่าคุณทรงคุณค่ามาก
วันที่เราท้อแท้ผิดหวังหรือเสียใจเนี่ย

เราได้เล่าเราได้บอกต่ออะไรที่เกี่ยวกับพระองค์ท่านให้กับ
คนต่างชาติหรือคนรุ่นหลังฟัง

ความเพียรพยายามนั้นจะทำให้เราประสบความสำเร็จ

พระองค์ท่านเป็นนักกีฬานักดนตรี

มันคือมันคือของจริงทั้งหมด
ขณะที่สองนักร้องลูกทุ่งลูลูลาล่า
ยอมรับว่าในฐานะที่เกิดมาเป็นลูกชาวนา

เพราะทำให้คนไทยได้มีแนวทางในการดำเนินชีวิต

น้อมนำความเป็นอัครศิลปินทางด้านดนตรีของพระองค์

เราเกิดมาก็คือเป็นลูกชาวนาเลย

ท่านมีโครงการทำ

ท่านแก้ปัญหาให้ชาวนาทุกอย่างเลย
สิ่งหนึ่งที่พวกเราทำอยู่

เศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ทำอะไรอย่างพอเพียง

ทำงานเหนื่อยไม่ว่าจะเป็นทางด้านอะไรก็ตาม
อัจฉริยภาพทางด้านดนตรีของพระองค์ค่ะ

ได้รับโอกาสเปิดกว้างดนตรีสากล

ทำให้ดนตรีที่เราร้องอยู่ทุกวันนี้

ปฏิญาณตนตั้งแต่วันที่ทราบ

เหมือนเราก็ได้ตระหนักได้ว่า

สิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้

แล้วก็ทำเพื่อช่วยเหลือของคนอื่นนะคะ
ทำเพื่อช่วยพัฒนาประเทศชาติของเรา